ถ้าเกิดไอ้ต้อมมันรู้เข้า แล้วจะทำยังไง
มันต้องรู้แล้วล่ะจ้ะพี่ สายฝนท้องกับพี่ตุ๊กจ้ะ
มั่วหรือเปล่า สายฝนไปท้องคนอื่น
แล้วมามั่วเป็นลูกพี่ใช่ไหม ทำไมพี่พูดอย่างนี้อะ
เด็กในท้องเนี่ยลูกพี่นะ สายฝนไม่เคยนอนกับคนอื่นเลยพี่
สายฝนนอนกับพี่แค่คนเดียว ตอนอีกกำนันถึกอะ
สายฝนแค่จัดฉากตามที่พี่สั่งเลยจ้ะ
มันอาจจะเป็นผู้ชายคนอื่นก็ได้ สายฝนอยู่คาราโอเกะ มีผู้ชายตั้งเยอะแยะ
พูดออกมาได้ไง พี่พูดออกมาได้ยังไง
สายฝนทำทุกอย่างเพราะสายฝนรักพี่นะพี่
ที่สายฝนยอมส่งรูปตัวเองนอนกับไอ้กำนันถึกไปให้แม่ประนอม
ก็เพราะสายฝนรักพี่ไงพี่

ตั้มปล่อยไอ้ตั้มเอ็งปล่อยพ่อ

มันขู่พ่อว่าจะเอาเรื่องเด็กในท้องไปบอกกับชาวบ้าน

ต้อมไม่คิดเลยว่าพ่อจะเป็นคนแบบนี้
แต่จริงๆแล้วพ่อคือคนชั่ว

เฮ้ยเสียแรงที่ศรัทธาเว้ย

ฆ่าลูกฆ่าเมียเพราะอายชาวบ้านเหรอ?

เฮ้ยไอ้ตั้ม ฮะ ไอ้ตุ๊กจับตัวลูกปอยไปเหรอ ตอนนี้ผู้ใหญ่พาปอยเข้ามาในบ้านแล้วครับ
แล้วผมก็โทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วด้วย พ่อกำนันรีบมานะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะรีบไปครับ พ่อ เขาจับไอ้ปอยไปเหรอ โถลูก แม่ เออ

ลุงตุ๊กอย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปมากกว่านี้เลยนะจ๊ะ
ไม่มีทางที่กูจะมอบตัวเพื่อไปแก่ตายในคุกหรอกเว้ย
แล้วลุงตุ๊กจะหนีไปไหนจ๊ะ แล้วไอ้ตั้มมันจะอยู่ยังไงอะ
ผู้กองประสานรถพยาบาล นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลด่วน
หัวหน้า คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ หัวหน้า หัวหน้า

พ่อ พ่อ หัวหน้า สิหัวหน้าอย่าทิ้งบอย
อย่าไปดีกับพ่อ

คุณหมอคะ แฟนหนูเป็นยังไงบ้างคะ
หมอผ่าตัดเอากระสุนออกให้แล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้คนไข้ยังไม่รู้สึกตัว

ทางหมอจะพยายามเต็มที่นะครับ
ปอยทำทุกอย่างนี้เพื่อคนในชุมชนนะ

พี่ถัง พี่ถัง

ในที่สุดตระกูลเจริญพัฒนาก็มีผู้สืบทอดการเป็นกำนันครบเจ็ดชั่วโคตร

ก็ปอยนี่ไงที่ได้เป็นกำนันต่อจากพ่ออะ
ปอยบอกว่าตระกูลเจริญพัฒนา

ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่าง
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะ
เอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กั